เออเหมือนกับรถหกล้อธรรมดาธรรมดานี่

คุณจะเซอร์ไพรส์เดี๋ยวขอเปิดเข้าไปข้างในหน่อยมันคืออะไร

มันคือรถสุขาเคลื่อนที่
โอ้โหดูดิติดแบบเป็นลายหินองค์หินอ่อนนี่
มีประตูเลื่อนซะสวยงามสะอาดสะอ้าน ค่ะ

โอ้โห คุณแต่งหรูมาก

นี่ห้องน้ำพี่เขาหรูกว่าห้องน้ำบ้านดิฉันอีกนะ

นึกว่าห้องน้ำของโรงแรม
มีแบบโอ้โหสวยงามทีเดียวคุณผู้ชม
ใครจะไปก็ไปถามเขาหน่อยซิว่ามันคืออะไร
คุณประวุฒินามสนิทเป็นพนักงานขับรถคันนี้เขาบอกว่าอ๋อนี่คือรถสุขาเคลื่อนที่ของอบจระยอง
ทำขึ้นมาเพื่อเอาไปจอดให้บริการตามสถานที่จัดงานจัดกิจกรรมของจังหวัด
อย่างเช่นไอ้งานแสดงสินค้าเนอะที่มันเป็นลานกว้างๆไม่มีห้องน้ำก็เอารถไปจอด
งานอีเวนต์ของจังหวัดก็เอาคันนี้ไปจอดนะฮะก็จะมีรถให้บริการของทางอบจเนี่ย
แบบนี้จะมีสามคันนะคันนี้เป็นคันที่สองโอ้โหแต่งซะหรูหรามีแอร์ด้วยนะ
ในห้องน้ำมีแอร์สามตัวมีเครื่องเสียงเบา นะแบบฟังแบบเพลิน
เวลาทำธุระเข้าห้องน้ำฟังเพลงไปแอร์เย็นจะหนักจะเบาก็โอ้
เพลินไปนะฮะตกแต่งก็สวยงามเขาการันตีว่าไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอน
เพราะระบบเขาทำมาดีมากนะฮะมีห้องน้ำผู้หญิงถึงห้าห้อง
ห้องน้ำผู้ชายสองห้องนะที่สำคัญมีห้องน้ำสำหรับคนพิการ
แล้วก็เนี่ยที่สาธิตคือมีลิฟต์ยกวีลแชร์ขึ้นไป โอ้โหทุกอย่างมีปุ่มกดเสร็จสับเลยโอ้โ ห
อำนวยความสะดวกถ้าคุณขวัญต้องการจะซื้อไปใช้เองที่บ้าน
ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นนะคะ คันนี้สิบล้านคุณผู้ชม
นะฮะเขาบอกเลยว่าส่วนราชการไหนเอกชนไหนประชาชนจะติดต่อไปใช้บริการ
ก็ติดต่อไปที่กองสาธารณสุขของอบจระยอง
เอารถสุขาของกรทมให้มันสวยเหมือนเขา
ก็ลองทำดูราคาประมาณสักสิบล้านบาท
โอ้โห นี่ดิฉันบอกเลยนะ นี่จะถือเป็นมิติใหม่ของรถสุขาเคลื่อนที่ ใช่ไหม
แล้วเราจะลืมภาพจำแบบเดิมที่หลายคนไม่อยากเข้า
ถูกต้อง เพราะคันเก่าจะกลิ่นแบบเตะจมูกมาก่อน นะคะ
มาไกลตั้งแต่นู้นปากซอยยันท้ายซอย